เมื่อวานเรามีเรื่องขี้หมาใช่ไหม

ถ้าหมาฝรั่งเนี่ยพวกอัลเซเชียนร็อตไวเลอร์เนี่ย

พันธุ์ไทยต้อง บางแก้วถูกต้อง บางแก้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตฮะ

เคยฮะ ขนลุกซู่เลย ความรู้สึกเป็นไง มัน

เหตุการณ์หนึ่งนะอีกเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นคนตัดย่าเป็นคนตัดย่านะ

เข้ามากัดนี่นี่นี่

นี่ครับทำยังไง รู้ไหมพี่พี่คนตัดหญ้าเนี่ย มา แล้วมาแล้ว

เหวี่ยงเลยเหวี่ยงเข้ามาดิ

คือเขาไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายหมานะ

เพราะคลิปนี้ดังอยู่ในภูเก็ตนะฮะ

ใกล้จุดเกิดเหตุไปเจอบ้านหลังหนึ่ง

นี่ห่าวทักห่าวทักนักข่าวเราด้วย

บางแก้วเนี่ยเลี้ยงปล่อยได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องแล้วยัง

แก้วสามตัวแล้วบางตัวถูกปล่อยให้เลี้ยงแบบอิสระ
นี่ไง แบบจะไปไหนก็ไปอะ นะฮะ นะครับเส้นทางนี้เป็นเส้นทาง ไม่ได้
ที่ออกมาจากซอยหรือว่าถนนเชิงคีรีนะครับ

เราไปสอบถามรอปภบริษัทใกล้ที่เกิดเหตุนะครับ
เล่าบอกว่าจุดเกิดเหตุมีหมามาไล่เห่านักเรียนเป็นประจำแหละ
ก็อยากฝากเจ้าของบ้านนะให้ดูแลสัตว์เลี้ยงของท่านให้ดี

และขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบด้วย

ต้องไปคุยกับเจ้าของหมาด้วยนะว่าอย่าปล่อยแบบนี้นะ